คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลามีคนมาชักชวนให้ลงทุนอะไรโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
ต้องตรวจสอบให้ดีถ้าอะไรที่บอกว่าโอ้โหได้รับผลตอบแทนเยอะเกินจริงเนี่ย

กรณีนี้นะคะผู้เสียหายเป็นร้อยคน
มูลค่าความเสียหายกว่าแปดร้อยล้านบาท
ผู้เสียหายเขาไปกันเลยเนี่ยไปที่บ้านของครอบครัวนางสาวเบส
ที่ถูกกล่าวหาว่าช่อโกง โอ้บุกบ้านเลยฮะ
บุกบ้านครอบครัวบุกบ้านบุกร้านขายเครื่องสำอาง
ร้านขายเครื่องสำอางที่นางเสาเบสเปิดอยู่เนี่ยโอ้โห
ประตูกระจกร้านเนี่ยแตกเลยนะครับ
แต่ว่าก็มีตำรวจจากสภ.ม่วงงามจังหวัดสงขลาไปดูแลความเรียบร้อยให้นะคะ
คือผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาอยากได้เงินคืน
เพราะว่าโดนหลอกให้ไปลงทุนทางออนไลน์

ข้อความที่คุยผ่านทางกลุ่มไลน์ของเขาอะค่ะ

บางคนเสียหายหลักแสนบางคนหลักล้าน
แต่รวมแล้วมูลค่าความเสียหายในภาพรวมคือกว่าแปดร้อยล้านบาทนะคะ
คือนางสาวเบสเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าช่อโกง

ทนายสุภสรรบุญโยภาสก็ให้ทนายความไปเคลียร์กับผู้เสียหาย
แล้วก็บอกว่าที่ผู้เสียหายไปที่บ้านของครอบครัว
ไปที่บ้านของเธอไปที่ร้านขายเครื่องสำอาง

ที่ศาลาอเนกประสงค์ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
รวมตัวกันที่เดียวจะได้คุยกันที่เดียว
ทนายความก็ไปเคลียร์ไปคุยนะคะ
ทนายความของตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าช่อกง
เขาให้ข้อมูลว่ายังไงเขาจะไปเคลียร์ว่ายังไง
เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ใจที่จะเคลียร์หนี้คืนให้กับทุกๆคนนะแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยมันก็จะต้องดูยอดยอดหนี้
ทั้งหมดนะฮะแล้วก็เงินที่เขามีอยู่ว่ามันขนาดไหนอย่างไรครับผม หลังจากนี้จะ ดำเนินการยังไงต่อไปคะ หลังจากนี้เนี่ยผมก็
คงจะต้องเอานำข้อเสนอตรงนี้นะฮะทั้งหมดของของพวกคนที่ลงลงเงินเนี่ยนะฮะไปคุยแล้วว่าตกลงเขาเขาต้องการอย่างนี้
เพราะทุกคนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการรู้คือ
จะคืนหรือไม่ คืนเท่าไหร่

อันนี้คือสิ่งประเด็นสำคัญสำหรับสำหรับพวกคนที่ลงเงินไว
ก็คือตั้งใจจะคืนเงินให้กับผู้เสียหายทุกคน
แต่อยู่ที่ว่าจะคืนให้ได้เท่าไหร่และจะคืนให้ได้เมื่อไหร่
ที่เขาจะมีกลุ่มสมาชิกที่ลงทุนกับนางสาวเบส
นะคะ ก็มีคนผู้เสียหายอะส่งข้อความไปทวงเงินคืนเยอะมาก
คนได้ก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพม่วงงาม
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองสงขลา
และที่สพสิงหนคร รวมๆแล้วผู้เสียหายที่รวบรวมมาได้เนี่ยนะคะ

คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ค่ะ

ขอเรียกเป็นนามสมมุติว่านางสาวส้ม
บอกว่าในส่วนของเธอคนเดียวนะ

กลุ่มนี้จัดตั้งขึ้นมาช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ

คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด๑๙
จะได้มีเงินใช้ก็เลยเชิญชวนมาลงทุน

แล้วคุณผู้ชมลองฟังโปรโมชั่นเชิญชวนให้ลงทุนเนี่ยนะโอ้โหมันยั่วยวนใจ
เช่น ถ้าคุณออม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณจะได้เงินคืน สามหมื่น บาทภายใน สิบเอ็ด วัน
คือเท่านึงเลยนะสิบเอ็ดวันถ้าคุณออมเงินสามหมื่นบาท
คุณจะได้คืนหกหมื่นสองพันบาทภายในสิบเอ็ดวันเหมือนกัน
แต่ถ้าคุณออมเงินเยอะกว่านั้น หกหมื่น บาทคุณได้คืน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทไปเลย ครับ
ภายในสิบเอ็ดวัน มันยั่วยวนใจอะค่ะ
แล้วดอกเบี้ยภายในสิบเอ็ดวันมันเยอะมากคนก็หลงเชื่อ
ไปร่วมออมเงินไปร่วมลงทุนนางสาวส้มนามสมมุติคนนี้บอกว่า
ครั้งแรกเธอลงไปสองหมื่นห้าแล้วมันก็ได้เงินจริง
ได้เงินตามที่โฆษณาก็ขยับการออมเงินมากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อย
เป็นหลักแสนจากหลักแสนเป็นหลักล้าน

เพราะอยากต่อยอดช่วงโควิดสิบเก้าเศรษฐกิจไม่ดี
เพราะตอนแรกที่ลงทุนไปมันได้เงินคืนมาจริง
ครับ สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตัวเบสเนี่ยพิมพ์ข้อความไปในกลุ่มไลน์บอกว่า

อย่าโพสต์อย่าตามอย่าถามอย่าแจ้งความนะ
ไม่งั้นจะไม่มีเงินคืนเลยแม้แต่บาทเดียว

อยากให้ออกมารับผิดชอบค่ะทุกคนทุกคนนะคะ
เพราะทุกคนลงไปแล้วคือเขาลงไปแล้วอะ
เขาหักหักหักดอกแล้วเขาไม่เอาดอกแล้วนะ
ตอนนี้อะดอกของเบสอะอ่าแต่ก็ขอต้นกลับนะ

ใช่ขอเงินต้นใช่ค่ะขอเงินต้น
จะเอามาชนสลิปกันไม่ได้ต้องขอเงินต้นกลับ
คุณผู้ชมคะเพื่อนของผู้ก่อเหตุเพื่อนของเบสอะ

เขาบอกว่าขนาดเป็นเพื่อนกันนะยังโดนหลอกเลย

ใช่แล้วเพื่อนคนนี้บอกว่าโอ้โหชวนทุกคนพ่อแม่ผีน้องญาติพี่น้อง
เป็นสิบคน สูญเงินไปเป็นสิบล้าน
บอกว่ารู้จักเบสมานานเบสไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
จริงแล้วเบสเป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอางอยู่ในตลาด
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีดีเบสกลายเป็นเหมือนแบบ
โอ้โหเชิญชวนคนให้มาลงทุนให้มาออมเงินแบบนี้ค่ะ
ถ้ามันติดคุกเราก็อยากติดคุกด้วยเพราะเราไม่มีข้าวกินแล้ว
อยากตามมันไปในคุกด้วยเหมือนกัน
แค่นั้นแหละเพราะมันทำให้เดือดร้อนหมดเลย
หมดหมดทุกอย่าง
คุณผู้ชมคะเพื่อนของเบสก็เลยให้ดูคลิปวิดีโอนะคะ
คือเบสส่งคลิปนี้ไปบอกสมาชิกในกลุ่ม
ในลักษณะที่ว่ารอก่อนอย่าโพสต์อย่าตามอย่าแจ้งความ
งั้นจะไม่ได้เงินคืนนะคะเดี๋ยวลองดูนิดนึงค่ะ

ที่เมื่อวานนี้มีผู้เสียหายไปเป็นหลายร้อยคนนะคะ
ไม่มีใครอยู่ ประตูกระจกก็ถูกตีจนกระจกแตก
ชั้นหนึ่งชั้นสอง ในบ้านเข้าของกระจัดกระจาย

เขามาทวงเงินนะคะแต่เบสไม่อยู่แล้ว
โอ้โหนี่ แม่ อืม
แต่เพื่อนเบสบอกว่าหน้าบ้านของเบสอะ

เดี๋ยวรอดูขั้นตอนทางคดีด้วยนะฮะ